เดี๋ยวผมไปยืนให้นะ

แต่ว่าช่วงที่อยู่วันที่ไปเนี่ย

ก็คาดการณ์ว่าลมหนาวมาถึงไทย
ก็ทำให้หลายวันที่ผ่านมา

แล้วก็หลังจากนี้ก็คาดการณ์ว่าจะเย็นลงอย่างต่อเนื่องอีก

แล้วทำไมคุณหน้าเป็นเกาหลีไปแล้วล่ะ

เราก็ต้องให้เข้ากับผู้คนที่นู่น
เดี๋ยวดิฉันจะลองไปดูว่าจะเป็นเหมือนคุณไหม

บริเวณทางตอนบนก็อากาศจะหนาวลงอย่างต่อเนื่อง
แต่สิ่งสำคัญก็คือเรื่องของสถานการณ์ฝนสถานการณ์พายุ

วันสองวันนี้บริเวณทางตอนบนฝนอาจจะโล่งนะครับ
แต่ว่าตั้งแต่วันพฤหัสสบดีเป็นต้นไป
โอกาสการเกิดฝนก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ
นี่คือกลุ่มฝนหลักที่ก่อตัวขึ้นณขณะนี้

อีกหนึ่งหย่อมเนี่ยนะครับก่อตัวบริเวณประเทศฟิลิปปินส์นะครับ
่อมนี้คาดการณ์ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป
ก็จะเคลื่อนที่ทางทิศตะวันตกอย่างช้านะครับ
เคลื่อนที่ขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามเข้าลาว
แล้วก็จะส่งผลต่อสถานการณ์ฝน
บริเวณพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทยต่อไป

เป็นอย่างไรปัจจัยเหล่านี้จะส่งผลมากน้อยแค่ไหน
เดี๋ยวเรามาดูการคาดการณ์กันนะครับ
ที่ตอนนี้กำลังพัฒนาความระลมอย่างต่อเนื่อง
ทิศทางก็ค่อยเคลื่อนที่เข้าสู่บริเวณพื้นที่ภาคใต้
ของประเทศไทยซึ่งก็คาดการณ์ว่าจะเคลื่อนที่เนี่ยนะครับแล้วก็ข้ามไปฝั่งบริเวณอ่าวเบงกอในช่วงวันที่สามวันที่สี่
ส่วนนี้ครับดีเปรชั่นอีกหนึ่งดีเปรชั่นนะครับที่หลังจากนี้อย่างที่บอกแล้วครับว่า
ก็จะค่อยเคลื่อนตัวไปบริเวณฝั่งตะวันตกนะครับเคลื่อนที่ขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามเข้าลาวต่อ
การว่าจะทำให้เกิดฝนตกในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนภาคอีสานตอนล่าง
ภาคตะวันออกรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างในช่วงวันที่ ห้า วันที่ หก นะครับ
ส่วนนี้ครับเป็นลมหนาวครับตอนนี้เนี่ยนะครับ depression สอง depression นี้เนี่ยนะครับ
มีการดูดเอาลมหนาวจากบริเวณทางตอนบนของประเทศจีนแผลลงมาปกคลุมอย่างต่อเนื่องนะครับ
จึงทำให้ตอนเช้าตอนค่ำอากาศเย็นได้สัมผัสลมเย็น
แต่ว่าตอนเที่ยงท้องฟ้าค่อนข้างปลอดโปร่งแดดค่อนข้างแรง
ดังนั้นอุณหภูมิบางจุดบางพื้นที่อาจจะแตกต่างกันเยอะนะครับยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย
เดี๋ยวมาดูภาพรวมกันหน่อยนะครับว่าตลอดทั้งวันในวันนี้
แต่ละภาคแต่ละพื้นที่ของประเทศไทยตั้งแต่เหนือจรดใต้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
เริ่มต้นบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทยกันก่อนนะครับภาพรวมแล้วท้องฟ้าค่อนข้างปลอดโปร่ง
ค่อนข้างแรงนะครับในช่วงบ่ายอุณหภูมินั้นตามยอดดอยนั้นก็เหลือเลขตัวเดียวนะครับ
ส่วนบริเวณพื้นราบเนี่ยนะครับอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบห้า องศานะครับสูงสุด สามสิบสอง องศาเซลเซียสนะครับ
ตามยอดดอย สิบถึงสิบสี่ องศาเซลเซียตส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานครับจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับ เหมือนเหมือนกันนะครับ
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบห้า องศา สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง องศาเซลเซียสนะครับ
หลังจากนี้อุณหภูมิก็จะเย็นลงอีกเล็กน้อยตามยอดภูอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบสี่ องศาเซลเซียสครับ
ภาคกลางครับมีอากาศเย็นในตอนเช้าแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศวันสองวันนี้เล็กน้อยนะครับ
อาจจะมีฝนตกบ้างบริเวณทางตอนล่างของภาคนะครับต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ องศาครับสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม องศาเซลเซียส
ภาคตะวันออกเนี่ยนะครับอากาศเย็นในตอนเช้าแล้วก็มีฝนบางพื้นที่ครับอากาศเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับกับมีลมแรง
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียตครับสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม องศาเซลเซียต
ทะเลตอนนี้ต้องระวังหน่อยนะครับคลื่นสูงประมาณสองเมตรห่างจากฝั่งคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรครับ
ฝั่งอ่าวไทยนี่แหละครับจุดที่อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับในบริเวณพื้นที่อ่าวไทย
ตอนนี้โอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่ลมแรงด้วยนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดชุมพรสุราธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสนะครับ
เมื่อวานฝนอาจจะน้อยหน่อยนะครับแต่ว่าวันนี้ฝนจะเริ่มเข้ามาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ตอนกลางจนถึงตอนล่างของภาค
ส่วนในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันครับมีเมฆเป็นส่วนมากนะครับโอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่
ฝั่งอันดามันอาจจะต้องระวังในช่วงวันที่สามวันที่สี่นะครับเพราะว่าพายุเนี่ยนะครับจะเคลื่อนตัวข้ามจากบริเวณอ่าวไทยไปบริเวณอ่าวเบงกอลนะครับ
จุดที่จะได้รับผลกระทบหน่อยก็คือบริเวณพื้นที่ตอนบนจนถึงตอนกลางของภาคนะครับ
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรห่างจากฝั่งคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรครับ
ตอนกลางวันท้องฟ้ายังคงปลอดโปร่งแดดยังคงแรงอย่างต่อเนื่องนะครับ
ยังไงใครใช้ชีวิตในระยะนี้ก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย
แล้วก็เน้นย้ำนะครับว่าในช่วงวันที่ ห้า วันที่ หก ฝนจะมีโอกาสกลับมาตกในพื้นที่ภาคอีสาน
ภาคตะวันออกรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างอีกครั้งหนึ่ง
ใครที่จะใช้ชีวิตทำกิจกรรมกลางแจ้งช่วงระยะเวลาดังกล่าวก็ดูฟ้าดูฝนก่อนออกจากบ้านด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป